เรียกว่าฟาดสู้ศึกให้สมศักดิ์ศรี

อุ๊ย

คุณได้ยินเสียงไหม คุณชนะคุณคุณว่ามันรู้สึกยังไง โดนตบหน้า
นั่นน่ะสิมันก็คงจะรู้สึกหน้าชา
กะจะมาสู้ศึกกับพี่ตัวเงินตัวทอง ตัวใหญ่ โอ้ถอยทับเลย
มือนกันเห็นไหมไม่แพ้ตัวเมื่อสักครู่เลย

งานนี้สุนัขก็บาดเจ็บไปตามตามกัน

ไม่รู้จะช่วยใครจะเชียร์ใครดีนะคุณนะ
แต่ว่าถ้าเราไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น
มันก็ไม่จะทำยังไงเหมือนกันเนอะ
ดิฉันไม่ถ่ายแล้วค่ะไปแล้วค่ะ

ช่วยน้องหมาหรือจะช่วยตัวเงินตัวทองดี

น่าจะปลอดภัยกับทุกคนนะคะเนี่ย
โหดร้ายนะถ้าเกิดว่าเจอมันแบบนี้นะ

ตัวเราด้วยเนาะอยู่ห่างมันไว้ก่อน
เพราะเราไม่รู้ว่ามันดุร้ายมากมายขนาดไหนนะคุณผู้ชม